บานบานเป็นเด็กเลี้ยงวัว
อตัวไม่ใสสะอาด

พี่ชื่อเขียวตัดยา มา
มีเหตุ

หาเจ้าขาวครับไอ้ขาวเห็นไหมฮะ

เหรอ ชื่อ วัวครับวัว
ข่าวชื่อเหมือน ก่อนก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้ชื่อชาบู แต่ไม่รู้ว่า งอนกับชื่อตัวเองหรือเปล่าเลยหนีออกจากบ้านไป
กลัวสิคุณพูดเขาจะเป็นของกินเลย

เจ้าขาวเหรอแต่ เรียกถ้าเรียกเรียกเขาจะมาไหม หายไป ไหนไม่รู้ เดี๋ยว
เดี๋ยวรอสักพักนึงแล้วกันเพราะว่าอันนี้ปลูกปลูกย่ารอไว้เลย
ย่าเนเปียเป็นย่าที่เขาบอกว่ามีสรรพคุณหลายอย่างปลูกง่ายให้พลังงานเยอะ
แล้วก็สามารถที่จะแพร่พันธุ์ได้เร็วเป็นอาหารสัตว์ในระยะนี้ที่
ในช่วงที่อากาศแรงหน้าแรงแบบนี้ปลูกอะไรไม่ค่อยขึ้น
ย่าเหล่านี้เขาบอกว่าปลูกได้ง่ายและขยายพันธุ์ได้เยอะ
ก็เลยเอามาปลูกซะหน่อยเดี๋ยวมาล่อ ไว้สักพักหนึ่งเดี๋ยวน่าจะมา ครับ

ต้องนะครับช่วงนี้ก็เข้าสู่ภาวะที่เรียกว่ากระทรวงเกษตรกร
จะต้องมีการเตรียมความพร้อมอย่างที่ได้บอกไปว่า ช่วงที่ผ่านมาหลายพื้นที่เนี่ย
มีอากาศเปลี่ยนแปลงฝนในพื้นที่ภาคกลางก็น้อยนะครับฝนในภาคอีสานนี่ก็น้อย
แล้วก็ตอนนี้ก็เข้าสู่ช่วงของฤดูที่อาจจะต้องมีการสำรองผลผลิตต่าง
เพื่อ ที่จะนำเอาไปใช้ต่อไปในปีหน้าเพราะว่าปีหน้าเนี่ยนะครับมีการคาดการณ์ว่าความแล้งครับ
จะมาเยือนในหลายพื้นที่ปริมาณน้ำในตามแหล่งน้ำต่างมีน้อย
ดังนั้นเนี่ยในช่วงที่มีฝนตกลงมาในระยะนี้หลายพื้นที่อาจจะต้องมีการสำรองน้ำไว้
เพื่อที่จะใช้ในปีหน้าด้วยนะครับแต่ว่าตอนนี้เองเนี่ยนะครับสภาพอากาศในเมืองไทยของเราเนี่ย
ตามจุดต่างทั่วไปอย่างที่บอกไปว่าตอนนี้อากาศเย็นหายไปแล้วในหลายพื้นที่
มาอีกทีหนึ่งคาดการณ์ว่าจะเป็นช่วงคริสต์มัสเลย
ซึ่งมีโอกาสที่จะได้เจออากาศหนาวเย็นต่อเนื่องนะครับไปจนถึงช่วงสิ้นปี
เป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับนี่คือภาพถ่ายดาวเทียมในเช้าวันนี้
จะสังเกตว่าสถานการณ์ฝนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ค่อนข้างที่จะโล่งเลยทีเดียว
กลุ่มฝนใหญ่นั้นหายออกจากเมืองไทยของเราในวันนี้ก็ทำให้หลายจังหวัด
หลังจากเจอฝนตกมานานหายใจหายคอได้บ้างนะครับไปดูภาพนี้นะครับ
ซึ่งเป็นภาพที่แสดงการเคลื่อนตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำที่กลายเป็นพายุ
แล้วก็มีการเคลื่อนตัวเข้าสู่อินเดียแล้วก็หายไปเป็นที่เรียบร้อย
เมื่อวานนี้มีอีกหนึ่งหย่อมเล็กนะครับก่อตัวขึ้นแต่ก็ตอนนี้สลายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ทำให้ฝนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้หลังจากนี้ถึงแม้ว่าจะมีแต่ก็จะไม่หนักเหมือนช่วงที่ผ่านๆมานะครับ
เช้าวันนี้จากการตรวจสอบมีหนึ่งพื้นที่เท่านั้นนะครับที่มีการกระจายตัวของฝนอยู่ก็คือในบริเวณจังหวัดชุมพรนะครับ
ใครที่อยู่บริเวณดังกล่าวก็อาจจะต้องมีการเพิ่มความระมัดระวังหน่อย
เพราะว่าก่อนหน้านี้บางจุดบางพื้นที่ในชุมพรก็มีฝนเทลงมาเยอะเหมือนกันนะครับอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมเกิดขึ้นได้
นี่คือภาพเมื่อวานนี้นะครับจะสังเกตว่ากระแสลมนั้นค่อนข้างแรงอยู่นะครับเพราะว่ามีการหมุนวนของกระแสอากาศตรงนี้กระแสลมตรงนี้นะครับเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำดึงกระแสลมมาตรงนี้
แต่ว่าวันนี้เนี่ยนะครับหย่อมนี้หายลงไปจะสังเกตว่าลมนั้นก็อ่อนกำลังลงด้วยนะครับประกอบกับตอนนี้ก็มีลมจากทะเลอ่าวไทยพัดเข้ามาปกคลุมแถวๆบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกนะครับก็ทำให้อากาศร้อนแล้วก็มีหมอกในตอนเช้าเกิดขึ้น
คลื่นลมก็ตอนเช้านี้อาจจะยังมีความแรงในบางพื้นที่นะครับแถวๆบริเวณตอนล่างของฝั่งอ่าวไทยแต่ว่าช่วงบ่ายๆเย็นๆก็จะกลายเป็นสีฟ้านะครับก็นั่นหมายความว่าคลื่นจะสงบลงหลังจากนี้นะครับทีนี้อย่างที่บอกไปนะครับเรื่องความหนาวเย็นเป็นอย่างไรมาดูภาคเหนือกันก่อนนะครับนี่คือคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกนะครับจะสังเกตว่ามีการเคลื่อนที่ผ่านในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานตัวนี้จะทำให้เกิดความแปรปรวนสภาพอากาศนะครับตอนนี้อยู่ในภาวะที่เรียกว่าเป็นช่วง
เย็นอยู่หลังจากนี้อากาศจะเริ่มร้อนอบอ้าวขึ้นในบริเวณพื้นที่ภาคเหนืออีสานนะครับส่วนฝนจะสังเกตว่ามีการกระจายตัวของฝนเล็กน้อยนะครับเป็นแถบๆแบบนี้นะครับเกิดขึ้นก็จะมีบางพื้นที่ในภาคเหนืออีสานอาจจะมีฝนฟ้าคะนองนะครับส่วนภาคใต้วันนี้ฝนลดลงความหนาวเย็นนะครับจะสังเกตว่ามีการขาดช่วงเกิดขึ้นนะครับระหว่างมวลอากาศเย็นที่หลังจากนี้เนี่ยนะครับจะมีก้อนใหญ่ตรงนี้นะครับค่อยๆมีการแผ่ลงมา
เป็นช่วงหลังวันที่ ยี่สิบสอง นะครับ ยี่สิบสาม ตรงนี้ หลังจากนั้นครับเดี๋ยวไปดูภาพต่อไปจะพบว่ามีหนึ่งหย่อมความกดอากาศต่ำก่อตัวตรงนี้เกิดขึ้นเป็นตัวบังไม่ให้อากาศเย็นถอยลงทะเลนะครับดังนั้นช่วง หลังคริสต์มาส ยี่สิบห้า อากาศเย็นก้อนนี้ทั้งหมดเนี่ยนะครับจะค่อยๆมีการแผ่ลงมาปกคลุมในบริเวณพื้นที่ตอนบนของประเทศไทยแล้วก็ทำให้เมืองไทยของเราได้สัมผัสกับความหนาวเย็น
กันในช่วงหลังคริสต์มาสต่อเนื่องไปจนถึงช่วง
ปีใหม่ อ่า ก็เตรียมพร้อมกันดีๆนะครับปี ใหม่นี้เตรียมชง โอ้ เตรียมพร้อมแล้วเนี่ย อ่า
เตรียมชุดดีๆช่วงนี้ก็ซักก่อนแดดแรงอากาศดี ใช่ ช่วงนี้แดดแรง

ขาวมาหรือยังอะ เมื่อกี้เห็นดุกดิกดุกดิกอยู่แถวนี้ ขาวอุ้ยโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่นี่กินหญ้าแป๊บเดียวใหญ่ขนาดนี้เลยนะฮะ